มาแล้วจ้าคุณผู้ชมกินข้าวไม่กินหวานมันก็จะไม่ครบสิคะ
เศรษฐีป้ายแดงทั้งทีใบตองขอพาคุณผู้ชมมาลองร้านนี้เลย
เอาใจสายหวานกันนิดนึงสำหรับใครที่ชอบอะไรที่มันไส้ทะลักทะล้นทลาย
วันนี้ขอพามาทานร้านนี้ค่ะบัวลอยปริญญาลาวาไส้ทะลักค่ะ
ร้านนี้อยู่แถวถนนบรรทัศน์ทองแล้วก็เป็นร้านที่ถูกอกถูกใจของคนรุ่นใหม่มากนะคะ
แต่ต้องบอกว่าเรื่องราวชีวิตของเขาไม่ธรรมดาเพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาเคยโดนโกงจนเป็นหนี้ถึงสิบล้านบาท
ตัดสินใจออกจากงานเลยค่ะแล้วก็มาต่อยอดธุรกิจของที่บ้านตัวเองจนตอนนี้กลายเป็นร้าน
บัวลอยปริญญาลาวาไส้ทะลักที่เปิดไปแล้วถึงห้าสิบสาขาทั่วประเทศเอาอย่างนี้ดีกว่า
มาคุยคนเดียวมันจะไม่สนุก ดิฉันขอตามหาภรรยาของบัวลอยก่อนนะคะ
บัวผัน โอ๊ย
อุ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณตองคะ
เอาสั่งอะไรไปบ้างแล้ว อะ หรอ ใช่ ยังไม่ ได้สั่งจะรอเธอเนี่ยแต่พี่ก็มองไว้ก็จะเป็นเซตรวมรสเนาะ
เราก็กินอย่างละลูกอย่างนี้ คนเดียว ก็กินแทนข้าว สิบเอ็ดนี่คือทานหลายคน ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้านกันเพราะว่ามันมีที่มาที่ไปเรื่องเนี้ย ยาวเขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่เหรอ
น้องค่ะเจ้าของร้านอยู่ไหมคะเจ้าของร้านอยู่ไหนคะเจ้าของร้านอยู่ไหมคะมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้คุณการเล่าก่อนว่าไอ้บัวลอยลาวาไส้ทะลักของเราอะคือยังไงคะ
บัวลอยของเราเนี่ยจะเป็นลาวาทุกไส้เลย พอผ่าออกมาหรือกัดปุ๊บเนี่ยมันก็จะพรวด ใช่ครับเป็นลาวาเป็นไส้ลาวา ไส้ไหลออกมาเลย ไม่ห่วงไง ใช่
แล้วตอนนี้มีไส้อะไรบ้างมีทั้งหมดกี่แบบคือตอนนี้ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเลยค่ะ เรามีทั้งหมดสิบเอ็ดไส้นะครับ
ก็จะเป็นไส้งาดำงาดำลาวาไข่เค็มค่ะนะครับลาวาครีมเผือค่ะแล้วลาวาช็อคโก้บานาน่ะอุ้ย
ลาวามัทฉะ charcoal ครับ อันนี้ชาไทยอัญชัน นะครับ อันนี้เมลอนญี่ปุ่น ครับผมครีมถั่วแดง ค่ะ อุ้ย ค่ะ อ่า
นมชมพูแล้วก็สองรสชาติใหม่จะเป็นลาวาบลูเบอร์รี่แล้วก็ลาวาคาราเมลครับ เห็นเยอะขนาดนี้พี่ปานอยากรู้ไหม
เมนูไหนขายดีสุด ค่ะ เราอยากรู้ ขายดีสุด เนี่ยก็น่าจะเป็นสูตรดั้งเดิม สามสิบ ปีของ ของคุณพ่อคุณแม่เลยบัวลอยลาวางาดำ นี่ไงงาดำ ลาวางาดำใช่ไหมโทษนะคะ ร้านเปิดมากี่ปีแล้วนะ ปัจจุบันนี้แบรนด์เราตั้ง

อ๋ออยากรู้ไหมเมนูไหนขายดีสุดอ๋ออยากรู้ไหมเมนูไหนขายดีสุดอ๋ออยากรู้ไหมเมนูไหนขายดีสุดอ๋ออยากรู้ไหมเมนูไหนขายดีสุดอ๋ออยากรู้ไหมเมนูไหนขายดีสุดอ๋ออยากรู้ไหมเมนูไหนขายดีสุดอ๋ออยากรู้ไหมเมนูไหนขายดีสุดอ๋ออยากรู้ไหมเมนูไหนขายดีสุดอ๋ออยากรู้ไหมเมนูไหนขายดีสุดอ๋ออย
อยากรู้ไหมเมนูไหนขายดีสุดอ๋ออยากรู้ไหมเมนูไหนขายดีสุดอ๋ออยากรู้ไหมเมนูไหนขายดีสุดอ๋ออยากรู้ไหมเมนูไหนขายดีสุดอ๋ออยากรู้ไหมเมนูไหนขายดีสุดอ๋ออยากรู้ไหมเมนูไหนขายดีสุดอ๋ออยากรู้ไหมเมนูไหนขายดีสุดอ๋ออยากรู้ไหมเมนูไหนขายดีสุดอ๋ออยากรู้ไหมเมนูไหนขายดีสุดอ๋ออยากรู้ไ
เขาจะทานยังไงอะคะ จริงๆแล้ววิธีการต้มง่ายมากๆครับเอ่อน้ำเดือด ใส่ลงไปในน้ำเดือดห้า นาทีทานได้เลย ค่ะ อ่า คือ

แต่ว่าพี่ปันที่สั่งไว้ได้ยังคะตะกี้ อ๋อ ได้ยัง ได้ได้ก่อนแล้วครับ
ปานของเราวันนี้ห่วงทีมงานสุดที่เลิฟที่รองานอยู่
หรือรีบเอาบัวลอยกลับบ้านไปก่อนล่ะครับเนี่ย
หิ้วกลับบ้านจนเต็มไม้เต็มมือกันเลยนะครับ
แต่เรื่องราวเส้นทางเศรษฐีของบัวลอยปริญญา
ลาวาไส้ทะลักยังไม่จบเพียงเท่านี้
มีหนี้เป็นสิบล้านทำยังไง
ถึงกลับมาลืมตาอ้าปากได้จนถึงทุกวันนี้
เมื่อกี้เราคุยกันไปว่าอดีตเคยเป็นหนี้ถึงสิบล้าน
แล้วปัจจุบันก็คือปลดหนี้หมดแล้ว
หมด ครับผม จริงครับ จริงไหมคะ

ก่อนหน้านี้เราเราสองคนนะครับ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริมด้วยกัน
มันถึงจุดหนึ่งที่เราล้มอะครับ

ไม่รู้จะไปหาเงินใช้หนี้ยังไง
ก็ไป กู้เงินนอกระบบ

รถที่เรามีก็โดนยึด
ก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องไปผ่อนกุญแจกับไฟแนนซ์อีก
ก็คือหลายทอดหลายทอด ใช่ครับไอซ์เนี่ย
เขาก็ต้องไปเป็นลูกจ้างขายนาฬิกาอยู่ที่ชนบุรี
ไม่พอใช้หนี้ผมก็ไปคุยกับกับแม่
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าสูตรที่เรามีทุกวันนี้
มันเป็นการต่อยอดจากสูตรของที่บ้าน
ทำส่งตามภัตตาคารตามโรงแรมตาม เยาวราชเนี่ย นะครับ ค่ะ อ่า

เนี่ย เขาเอาไปขายเนี่ยจากรถเข็นข้างทาง
จนตอนนี้เขามีตึกเขาซื้อตึก
จนเขามีเงินเก็บหลายสิบล้านเขายังทำได้เลย

ทำไมเราถึงไม่คิดจะทำบ้าง
นั่นก็คือจุดเริ่มต้นแต่ปัญหาหลักเลยอะเงินทุน
มีเงินอยู่ร้อยยี่สิบบาทอะผมก็คุยกับไอซ์ ค่ะ
ก็เลยบอกไอว่าเออเนี่ยพี่อยากจะเปิดร้านนะ
เขาก็ถอดทองของเขาออกมาให้เลย
ตอนนั้นก็เอาไปจำนำได้เงินมาประมาณ ห้าหมื่น บาท ค่ะ
ก็มาซื้อรถเข็นซื้อโต๊ะซื้อเตา
ซื้อของต่างๆมากมายนะครับหมดเงินไปประมาณ ห้าหมื่น บาท
เริ่มขายตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
แรกๆขาดทุนยับเยินมากเลยครับตอนนั้นคนไม่รู้จักเลย
แล้วเราก็เป็นแค่ร้านข้างทางธรรมดาครับ
คนเขาตั้งใจมากินเจ๊โอเดินมาดูแล้วเขาก็ไป

ไม่ได้ร้องไม่ได้เลยเลยแต่แต่ต้องบอกว่า
ขายไม่ได้เหรอเอาอย่างนี้ไหมเอาไปฝากร้านอีขายไหม

ใช่ผมก็ผมก็ทำเมนูเล็กๆไปตั้งไว้บนโต๊ะ

แล้วลูกค้าก็สั่งแล้วก็ตอนนั้นก็เริ่มมีคนรู้จักเริ่มมีคนรู้จัก

เริ่มขายดีขึ้นขายดีขึ้นใช่ครับ
แล้วตึกร้านแรกที่ตั้งคือ
คือริมถนนบรรทัดทองครับผมก็คือที่อยู่ปัจจุบันนี้เลย

ใช้เวลานานแค่ไหนเราสามารถปลดหนี้สิบล้านอะ

กับการทำร้านนี้ ปลดหนี้ที่เราเคยมีมากับสิบล้านหมดเลยใช่ครับ

แล้วคุณภรรยาทำหน้าที่เก็บเป็นกระเป๋าตังค์ใช่ไหมคะ
เงินยังไงน้องไอซ์แนะนำหน่อยสิ
บอกพี่เขาว่าทุกวันถ้าเราขายได้
ขอแบ่งสักประมาณ ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อวันนะ
ไว้เป็นกำไรของเราเป็นเงินเก็บด้วยค่ะ ค่ะ

ลับความสำเร็จอะไรที่คุณการคิดว่าทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว
สิ่งที่ผมคิดเนี่ยก็คือความแตกต่างค่อนข้างที่จะ สำคัญมากๆนะครับ ค่ะ
อย่างของผมเนี่ยทำบัวลอยทำให้มันแตกต่างจากคู่แข่งเรื่อยๆนะครับ
ถ้าวันนี้เราคิดได้ก่อนทำก่อนรวยก่อนครับ
คุยกันมาก็ตั้งนาน เห็นว่าเอ๊ะการทำบัวลอยเนี่ยต้องใช้มือในการปั้น รสชาติอย่างเงี้ยคุณไอควบคุมยังไงคะ
เราก็จะไปเช็คไปชิมตลอดที่ โรงงานเลยค่ะ แล้วก็ไป ดูกับเด็กที่ทำเลยค่ะว่าใช้สูตรเหมือนเดิมไหมเป๊ะไหมค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม
วันหนึ่งทำทั้งหมดกี่ลูกคะ?
ประมาณ หนึ่งพัน กล่องต่อวัน ถ้าถ้าตีเป็นลูกก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ลูกครับ
ฟังไม่ผิดหรอกครับ สองหมื่นสี่พัน ลูกที่นี่เนี่ยเขาผลิตเองทุกขั้นตอน
เริ่มจากการนำไส้ลาวามาขูดเพื่อให้สามารถปั้นทรงกลมได้ง่าย
จากนั้นนำไส้ไปแช่แข็งประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงถึงนำมาห่อด้วยแป้งอีกรอบ
และทำการแช่แข็งเพื่อมาบรรจุกล่องส่งออกแต่ละสาขานั่นเองล่ะครับ
ตอนนี้เราก็ได้เวลาที่คุณปานธนพรจะมาเรียนการปั้นบัวลอยกับน้องใบตอง
มาดูกันว่าฝีมือใครนะที่จะเก่งกว่ากัน
มาถึงช่วงนี้แล้วให้คุณการช่วยสอนห่อบัวลอยหน่อยได้ไหมคะ

แป้งอะครับเราเราต้องใช้ไม่เยอะครับเพราะใช้เยอะปุ๊บเนี่ย
แป้งจะแป้งจะไม่สุกแล้วก็ไส้ข้างในก็จะไม่เป็นลาวาด้วยนะฮะ

เมื่อกี้ที่ผมลองทำให้ดูไม่น่ายาก
เหมือนเหมือนจะเหมือนจะไม่ยาก ไหนๆก็ไหนๆแล้ว

โธ่มันจะไปยากอะไร เออเอาดูสิ

ฮ่า

โหใช้ได้คุณผู้ชมใช้ได้ครับผม
ดูน้องใบตองโชว์ลีลาการปั้นไปแล้วเนี่ย
ท่าทางเอาเรื่องเลยนะครับ
มาดูฝั่งนักร้องของเรากันบ้าง
พี่ปานธนพรจะลีลาดีขนาดไหนล่ะครับ

ดิฉันเกิดมาไม่เคยทำหรอกนะของแบบนี้

รุ่น แต่คน

สำหรับพี่ปานธนพรผู้

ทางแล้วเนี่ยกลับไปเปิดร้านได้เลยนะครับเนี่ย
มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
นะในวันนี้ ให้ให้ผมพูดตามความ
ริง ๆ เลยใช่ไหมว่า ใช่ ใช่ค่ะ
เก่งทั้งคู่เลยนะครับเนี่ยตอน

ลักษณ์กันแล้วล่ะครับมาดูว่าจะอร่อย
ขนาดไหน ได้เวลา พี่ปานเราต้องเริ่มจาก original แบบนี้ก่อนเนาะ แล้วค่อย ไล่ไปนะ คะ จัดเลยคนละหนึ่ง หนึ่ง ถ้วย งั้น ได้สิใช่ ค่ะ ได้ ใช่ไหมคนละหนึ่งเนาะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวคนละลูกก่อนใจเย็นๆมูหวานนะ เราเนี่ย เชิญ ค่ะ หนูขอตัดได้ป่ะหนูกินลูกแรกจริง เป็นมนุษย์แบบ
อย่างขิงของเราเนี่ยก็จะมีจะมีสูตร

แล้วก็เราใช้ขิงวันหนึ่งเป็นสิบกิโล
น้ำขิงก็ไม่เผ็ดเกินนะพี่ปาน ใช่ใช่ค่ะ
กำลังดีทานได้ อืม
ก็จะเป็นบัวลอยเผือกทรงเครื่อง

มาด้วย พี่ปานลุยค่ะ

ว้าย อืมอร่อย

มันมีความมีกาแฟบ่อยนิดๆด้วยนะมัน เหมือนมี เออ นิดๆใช่ครับ

เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงได้ห้าสิบสาขา

อร่อยมาก ให้คุณการฝากร้านหน่อยละค่ะ ครับผม
ปัจจุบันนี้มีทั้งหมด ห้าสิบ สาขานะฮะ
ที่อยู่ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นสาขาบรรทัศน์ทองนะครับ
หรือถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากจะสอบถามว่ามีสาขาที่ไหนบ้าง
ก็ฝากคำถามเข้ามาในเพจได้นะครับ
หรือว่าโทรมาที่ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง สาม ห้า หก สอง ห้า ก็ได้ครับ
แฟนเพจบัวลอยปริญญาลาวาไส้ทะลักครับ

วันนี้นอกจากน้องใบตองและพี่ปานธนพร

คุณผู้ชมแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดง
ก็คงจะได้เคล็ดลับความรวย
บางครั้งเนี่ยครับถ้าเรากล้าที่จะแตกต่าง

และประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น

แต่เขาก็กล้าที่จะลุกขึ้นมาต่อยอดธุรกิจของตัวเอง
ยังไงรายการเศรษฐีป้ายแดงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกชีวิตเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะครับ